ยังจำได้ไหมกับศัยกรรมเป็นพิษของคุณน้องเมย์นะคะ
จิรวรรณค่ะก็ล่าสุดนะคะมีการโยงใยถึงคุณธัญญาค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันคุณธัญญาเขาเปิดคลินิกนะคะ
ซึ่งคลินิกของคุณธัญญาเนี่ยโคกับทางเกาหลี
เมื่อวานไปเจอธัญญานะคะก็ร่วมโปรเจกต์กับน้องพิงกี้แล้วก็พี่เป๊กไง
สุดแดนแดนใต้ของนางนี่แหละค่ะ
ก็เลยไปถามถ่ายนิดนึงนะคะว่าข่าวคราวศัยกรรมเป็นพิษที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันใช่นะคะคลินิกของคุณธัญญาหรือเปล่าเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
เห็นของคุณธัญญาก็โกกับเกาหลีตกลงใช่ไม่ใช่อะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า

จริงมันอาจจะมีแค่บางกลุ่มที่คิดว่าเอ๊ะเป็นบีบีหรือเปล่า
เพราะว่าแบบเพราะว่าเราก็โคลกับทางเกาหลีใช่ไหมคะ
แล้วก็แต่จริงแล้วคือทางบีบีปลอดภัยทุกอย่างนะคะ
เรามีมาตรฐานคือแบบเขาเรียกว่ามาตรฐานสากลรองรับอยู่แล้ว
ก็ไม่นะคะเพราะว่าจริงบีบีก็อยู่มาโอ้โหนานแล้วอะ
ซึ่งเราก็มีตัวอย่างของคนที่ทำศัลยกรรม
แล้วประสบความสำเร็จในความสวยความงามแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
คือสามารถที่จะมาเยี่ยมชมที่คลินิกได้ว่าแบบมันปลอดภัยขนาดไหน
ตอนนี้กฎเกณฑ์ทุกอย่างมันรัดกลุ่มอยู่แล้ว
มาตรการความปลอดภัยความสะอาดทุกอย่างเราดูแลอย่างดีอยู่แล้วค่ะ
จริงเราก็จะบอกอยู่แล้วนะคะถ้าใครอยากทำศัลยกรรม
มาปรึกษาแพทย์ก่อนให้มาคุยแล้วก็ให้มั่นใจจริงแล้วค่อยทำ ค่ะ

เพราะว่าศัยกรรมทำได้แต่ว่าต้องเลือกที่

ค่ะอย่าเน้นแต่ราคาถูกนะคุณผู้ชม

จะต้องอยู่กับเราไปอีกนานนั่นเองนะคะ